ปิดท้ายดีกว่า พาไปดูเซเลบคนใหม่บนโลกออนไลน์
โอ้โหล่าสุดคลิปนี้คน ชมเช็คเมื่อกี้เลย สี่ ล้านวิวแล้วนะคะ ค่ะ

คือฟังไปแล้วแบบโอ้โหคุณยาย
ใช่ ใช่คือ โตไปเนี่ยอยากจะเป็นคุณยาย สุดอะ ค่ะ
ที่มีความสุขกับชีวิตแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ ยังไม่ถึง คนนี้จะไปก่อน
คนนี้ก่อน นี่ก็ชอบเล่นตัวเองไม่เข้าใจเลยเขมมาสอนหนูเขา ถูก

ยังอ้ออยู่นะคะไปรู้จักคุณยายคนนี้นะคะดีดกีต้าร้องเพลง
ไปดูซิว่าทำไมถึงโดนใจชาวเน็ตกันค่ะ
เป็นไง น่า รัก ใช่ ค่ะ น่ารัก คือ จะบอกว่าฟังเพลินจริงนะ คือนั่ง เปิดฟังเพลินๆ ช่วงคนยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย ชอบ อืม ใช่นะคะ
คุณยายเขาก็โพสต์คลิปนี้เนี่ยแหละค่ะ ใครอยากจะไป follow คุณยายนะคะ มาลินดาเฮอร์แมน
ตอนนี้ใน Facebook เป็นเป็น Facebook ส่วนตัวนะ คน follow ไปเกือบ หกหมื่น คนแล้วนะคะ
เป็นเซเลบชั่วข้ามคืนจริงๆ ก็เขียนแคปชั่นบอกว่าทานข้าวกินยาเรียบร้อย
แล้วก็เริ่มแบกเหนียนแบกเหนียงยันยานตามประสาปู่ย่าตาชวด
พร้อมกีต้าเพื่อนประจำบ้าน ถ้าไม่ทำแบบนี้จะตายอิอินี่เหมือนกัน
สร้างความสุขให้กับตัวเอง ถูกอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นจริงๆนะคะ ยายกุ๊กกิ๊กอะ
ก็เป็นเพลงที่มีความหมายเกี่ยวกับการตกหลุมรักอย่างหวานซึ้ง ซึ่งคุณยายก็ร้องออกมาได้ไพเราะ
ถูกใจหลายๆคนน้ำเสียงของคุณยายเนี่ยโอ้โหมีพลังนะคะ อืม
สายตรวจโซเชียลของเราค่ะสอบถามไปยังลูกชายของคุณยาย
ชื่อว่าคุณโน้ตคีตรัตน์บุญยรัตพันธ์นะคะแล้วว่าคุณแม่เนี่ยชื่อมาลินดาเฮอร์แมน
ปัจจุบันอายุ หกสิบหก ปี คุณแม่อยู่ในสายวงดนตรีมานานกว่า สี่สิบ ปี
สมัยก่อนตอนคุณแม่เป็นสาวๆเนี่ยคุณแม่เป็นนักร้องที่ร้องตามโรงแรมกับวงดนตรีค่ะ
แล้วก็ช่วงสิบปีหลังมานี้เนี่ยตนเองแล้วคุณแม่ได้เปิดร้านอาหาร
คุณแม่ก็เลยกลับมาร้องเพลงอีกครั้งที่ร้านนะคะเขาก็มีการโพสต์ข้อความ
โปรโมทร้านด้วยในร้านบอกได้ไหมเผื่อมีใครอยากไปฟังคุณยาย
อยากไปฟังอยากไปฟังเหมือนกันนะ โอ้ เออเขาชื่อว่าเฮ้มัมบาเห็นไหม
เป็นมัมคุณแม่เป็นตัวตั้งตัวตีเลยนี่ก็เป็นภาพของคุณแม่นะคะ
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยคุณแม่เป็นคนอารมณ์ดีชอบร้องเพลงแต่งเพลงเองนะคะ
ตัวเองก็เลยสอนให้คุณแม่เนี่ยเล่น เฟซบุ๊ก แล้วก็อัดคลิปการร้องเพลงมาแชร์ในโซเชียล
ประสบความสำเร็จ ก็นี่แหละค่ะ มีร้องในหลาย สถานการณ์ ฟังเสียง หน่อยได้ไหมคะ อ๋อมีในรถด้วยเป็นพลังให้ตัวฉันนั้นมีกำลังใจ
ซึ่งจริงแล้วนะคะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน์ด้วย
เป็นคลิปของคุณป้าชาวสิงคโปร์ หลายคนอาจจะคุ้นๆ โอ้ เรื่องราวคล้ายๆกัน
คุณป้าวัยนี้เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงนะคะค่ะ
ก็อัดคลิปโชว์ขณะกำลังโซโล่กีตาร์ไฟฟ้าเผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์
ไปฟังเสียงของคุณป้าแมรี่โฮคนนี้กันค่ะ

เห็นไหมเกษียณแล้วเพิ่งมาเริ่มเรียนไม่ต้องบอกว่าเรียนตั้งแต่เด็กๆไปเข้าโรงเรียนกฎ
อุปสรรคไม่ใช่ตัวเลขอุปสรรคอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจของเราต่างหาก
ว่าเราเนี่ยจะทำอะไรนี่พูดถึงคุณผู้ชมทั่วไปว่า ไม่แก่เกินเรียนนะคะ ค่ะ
เหมือนแล้วยิ้มจริงนะอย่างนี้จริงแล้วสังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะ
แล้วก็กำลังจะมีผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ต้องเป็นผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพและมีความสุข
เหมือนคุณยายทั้งสองท่านนี้ดิฉันเห็นแล้วยิ้มรู้สึกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยฉันจะเป็นแบบนี้
จะเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุข คือจริงๆต้องทำใจให้มีความสุขอาจจะเล่นเปียโน คุณจะเล่นเครื่องดนตรีอะไรคุณเขม
อะไรอย่างนี้อาจจะฝึกตอนหกสิบก็เป็นไปได้ไงคืออะไรก็ทำได้เกิดขึ้นได้แหละ
เพียงแค่เราแบบมีความสุขกับมันอะ แล้วก็ ใช่
นึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Young at Heart นั่นนี่คือวัย ต้องใช้คำนี้นะวัยไม้ใกล้ฝั่ง
ร้องเพลงประสานเสียงเล่นกีต้าตีกลองคุณ
หรือภาพยนตร์เรื่อง Intern ก็เหมือนกัน อ่าใช่
ถ้าหัวใจเราไม่แก่ไม่มีทางที่เราจะแก่แน่

ใช่ค่ะ เต็มที่เต็มที่อย่าไปคิดว่าเราเนี่ยหมดแล้ว

เราสดใสเหมือนคุณลุง ยิ่งคิดว่าโอ้ยฉันแก่ฉันแก่มันจะยิ่งแก่
ต้องคิดว่าไม่ฉันก็สูสีกับเฟื่องระดา

ย้ำว่าผู้ประกาศบันเทิงช่วงพาเรทบันเทิง

ใช่ ใจคิดว่าเด็กหน้าก็เด็กตา ใช่คนที่เพิ่งเกิดไปหรือเปล่า

หน้าเด็กแล้วก็บอกด้วยว่าสวยขึ้น

นี่ไง นี่ไง ยังมีความ นี่ไง

เป็นเรื่องราวที่มาฝากในสายตรวจโซเชียลกันวันนี้นะคะ